นี้กันดีกว่านะคะดิฉันไม่รู้ว่าจะจัวหัวข่าวนี้ยังไงเลยค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะความสวยนี่มันไม่ไหวจริงคุณผู้ชม

พี่เอสุปชัยค่ะนี่คือพี่เอสุปชัย
ผู้จัดละครแม่เบี้ยของดิฉันนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมดิฉันไม่รู้จะร้องเพลงอะไรให้พี่เอเลยค่ะ
ความสวยความเจ็บความฉ่ำนี่บอกเออเขาไม่ได้เพราะแกปั๊วปังเหลือเกิน
เอสุภาชัยตัวจริงไม่ใช่ไม่ใช่นักแสดงไม่ใช่นักแสดงตัวตัวแสดงแทนด้วยนะ

แต่งหญิงจริงจังก็คราวนี้ค่ะมาในลุคของสาวผมม็อบสั้นนะคะ
หน้ามาประหนึ่งว่าเป็นน้องลิซ่าค่ะ
โอ้โหตายแล้วโอ้โห
ยั่วบดบดยั่ว
ปวดหัวปวดคอปวดไหล่เล่นกล้องไปมาโอ้โหส่วนเมคอัพนั้น
พี่เอเขาก็จัดเต็มนะคะตานี่หวานฉ่ำเจียวคุณผู้ชม
ปกติก็จะเห็นกันพี่เอถ่ายภาพนิ่งหรือวีดีโอนะคะ

แกเป็นอะไรแกร้องอะไรอยู่นะคะ
เอาเป็นว่านะคะทั้งหมดทั้งมวลค่ะพี่เอบอกดิฉันมา
จกปลาร้าอีกเหรอเนี่ย คุณผู้ชม
ต้องกราบขอบพระคุณอภินิหารการแต่งหน้าด้วยนะคะ
ที่เนรมิตให้พี่เอของเรานะคะได้กลายเป็นเอลิซ่า
นี่นะคะเรียกว่าโอ้โห

นี่ ทำเยอะๆค่ะ แฟนคลับชอบ
ดูสิดู inner ดิโอ้

พูดหน่อย ไม่ กลัวพี่เอเขาสวยแซงหน้าพี่อ้ำ สวยวัน
สวยคืนคุณผู้ชมถ้าพี่เอดูอยู่ก็เป็นแฟนรายการเราด้วยนะ
เออดีค่ะสร้างคอนเทนต์บ่อยจ้ะแม่จ๋า